ไปที่สงขลาครับผู้ชายคนหนึ่งถือตะกร้ามา

ไม่ใช่ครับเขาจะไปขโมยของ
เขาเดินไปแถวบริษัทด้อมมองเฮ้ย

ทำยังไงดีล่ะเห็นกล้องวงจรปิดพอดีครับ
ดูนะดูนะไอ้ตะกร้าน้ำเงินน้ำเงินนั่นน่ะคุณผู้ชมฮะ
สักพักเขาขี่ซาเล้งมาแล้วเอาตะกร้า
ทำอะไรครอบหัวคุณผู้ชม

ในซอยแปดถนนคลองเรียนอำเภอหาดใหญ่ที่สงขลา
โอ้โห คิดไปได้ยังไงคนนี้โอ้โห
เออแล้วก็พอเอาตะกร้าครอบหัวครับ
เข้าไปวิ่งไปหยิบกระเป๋าเดินทาง

ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
นี่ฮะหยิบไปแล้วนะ
นี่ไม่ใช่หมวกกันน็อกนะคุณผู้ชมนั่นตะกร้านะ

ถูกต้องครับไม่รู้อำพลางได้มากขนาดไหน
แต่ว่าก่อนนั้นที่เดินมาก็เห็นหน้าอยู่นะ
คือเขาเดินวนเวียนอยู่ตรงนี้สองสามรอบนะ
เดินไปเดินมาแบบไม่ใส่ตระก้าครอบ
เพิ่งมาใส่เอาทีหลัง ซึ่งก็ไม่น่าจะทัน เพิ่งมาใส่เอาทีหลัง
เหตุเกิดตีห้าคืนเช้ามืดวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาครับเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ผู้เสียหายครับเป็นเจ้าของกระเป๋าเดินทางเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าเธอก็วางกระเป๋าเอาไว้หน้าบริษัท
เข้าไปทำธุระข้างในประมาณห้านาที
พอเธอออกมาอ้าวกระเป๋าหาย
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภหาดใหญ่ ตำรวจสภหาดใหญ่ แกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิด ค่ะ
ไปไล่ดูตามเส้นทางหลบหนีเลยนะว่าโจรน่าจะไปทางไหน
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยขี่รถเลี้ยวเข้าไปในตลาดคอมเพล็กซ์
ที่ถนนรัฐกาลในอำเภอหัดใหญ่
ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวมาได้
ไปตรวจค้นตรวจค้นห้องเนี่ยเจอกระเป๋าเดินทางที่ขโมยมา
เจอตะกร้าพลาสติกที่เขาเอามาคลุมหัวไว้ครับ
แล้วก็ชุดที่เขาใส่ในวันเกิดเหตุครบเซตเลยนะ
รวบของกลางที่ยึดมาได้เนี่ยสิบสามรายการด้วยกัน ได้มาด้วยนะพี่บุ๊กนะ เป็นของกลาง เหมือนกัน ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายพินโยแก้วเพ็งอายุครับตะกร้านี้รวบได้ไหมฮะ เออก็เป็นของกลางเหมือนกันค่ะ ของกลางชัดเจน
พอดีว่าตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิดอยู่เอายังไงดีจะอำพรางยังไงดี
ก็เลยเอาตะกร้าที่พกไว้คลุมหัวไว้ปิดบังใบหน้าครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็จะขยายผลว่า
เคยไปก่อเหตุที่อื่นอีกไหมนะครับสำหรับนายพินโยแก้วเพ็งคนนี้นะฮะ ค่ะอืม ครับ